จางๆและควัน คล้ายกันจนบางทีไม่อาจรู้
อยากจะถามดู ว่าเธอเป็นอย่างหมอกหรือควัน นี่ ต้องถามต้อง ถาม คุณ ฟางโอ้ตาย แล้วเดี๋ยว ก่อนนี่ คือ
เป็นสุนทรียภาพยามเช้าที่คนกรุงคุ้นเคย
สุนทรียภาพเหรอ ก็กลับมาให้เราได้เจอกัน คุณออกก่อน
นี่ตอนเช้าไปแอบวิ่งมา
กะจะออกกำลังกายซะหน่อยก็เลยต้องใส่หน้ากาก

วิ่งบนฟุตบาทวิ่งเร็วเกินไปหรือเปล่าไม่รู้

ดูน่าจะปลอดภัยกว่านะครับ
ช่วงนี้ใครจะออกกำลังกายตอนเช้าก็ต้องระวังหน่อยนะครับ

ก็ใส่หน้ากากที่ป้องกันฝุ่นละอองขนาดเล็กที่

ช่วงนี้เนี่ยอย่างที่บอกไปว่าสภาพอากาศเนี่ย

เขาเคลื่อนผ่านเจสตรีมเนี่ยมันคือลักษณะอากาศเย็น

ความชื้นจากปลาบึกครั้งที่แล้วเนี่ย

คือตอนนี้ลักษณะอากาศคืออากาศเย็น
อากาศเย็นจริงเนี่ยค่อยถอยออกไป

เอาฝามาปิดอีกรอบนึง ถูกต้อง ขังเอาไว้

เจออากาศเย็นๆที่กดลงมาในพื้นที่กรุงเทพก็เลยทำให้เกิดฝนเกิดขึ้น นะครับซึ่งก็เป็นปัจ
จัยตัวเดียวกับในพื้นที่ภาคเหนือภาคอีสานแต่ภาคเหนือภาคอีสานเนี่ยจะหนักกว่านะครับมีฝนฟ้าคะนองฟ้าร้องฟ้าผ่าวันนี้เนี่ยถ้าเกิดเกิดขึ้นเนี่ย
ส่วนใหญ่ก็จะเกิดขึ้นในบริเวณอีสานซะส่วนใหญ่แล้วนะครับภาคเหนือก็จะค่อยๆทุเลาลง
แต่ว่าหลังจากนี้ก็จะค่อยอ่อนกำลังลงนี่คือในเมืองไทย
แต่ว่าในต่างประเทศก็เจอเหตุการณ์แบบนี้เช่นเดียวกันนะครับโดยเฉพาะที่สหรัฐอเมริกา
แล้วก็เดี๋ยวมาดูกันหน่อยนะครับว่าวันนี้ภาพรวมสภาพอากาศรวมถึงค่าฝุ่นละอองในพื้นที่กรุงเทพมหานครเป็นอย่างไรกันบ้าง
คุณผู้ชมครับนี่คือภาพบรรยากาศนะครับในช่วงที่ สองสาม วันที่ผ่านมาครับจะสังเกตว่าในบริเวณประเทศไทยของเราเนี่ยนะครับมีกระแสลมที่มีการพัดเอากลุ่มเมฆเนี่ยนะครับ
ก็คือบริเวณจังหวัดน่าน ส่วนบริเวณตอนกลางประเทศไทยจะสังเกตว่ายังคงมีกระแสลมเนี่ยนะครับที่มีการพัดเข้ามาชนกันแบบนี้นะครับ
การที่กระแสลมพัดเข้ามาชนกันอย่างที่ได้บอกไป
ก็คือจะทำให้กระแสลมเคลื่อนที่
ในแนวดิ่งนะครับเคลื่อนที่จากด้านล่าง

เป็นกระแสลมที่จะหอบเอาฝุ่นละออง
หอบเอาพวกสารพิษต่าง

อากาศในพื้นที่กรุงเทพมหานครนะครับ

บริเวณที่มีการยกตัวของกระแส

ฝังตัวมีการหมกตัวอยู่ในบริเวณดังกล่าว
ค่อนข้างเยอะแล้วก็มีอากาศร้อนอบอ้าวนะครับ

เนี่ยนะครับมีการก่อตัวของ
กลุ่มหมอกเกิดขึ้นนะครับ

บริเวณพื้นที่ภาคใต้ส่วนใหญ่นะครับ
ก็มีการพัดเข้ามาปะทะตามแนว

ช่วงตีห้าถึงสิบโมง

ทุ่มหนึ่งนะครับเพราะว่าในช่วง

โดยเฉพาะบริเวณพื้นที่ใกล้ใกล้ทะเลนะครับดังนั้นเนี่ยนะครับ
หลังจากนี้เป็นต้นไปจนถึงประมาณวันที่สิบเอ็ดอากาศเนี่ย
ยังคงมีความอันตรายอยู่สำหรับใครที่ต้องใช้ชีวิตกลางแจ้ง
หลังจากนั้นอากาศจะค่อยดีขึ้นหลัง
จากที่ฝนตกลงมานะครับในวันที่สิบเอ็ด
ก็ระวังหน่อยใครจะทำกิจกรรมต่าง
อย่างตอนนี้หลายพื้นที่ก็ดูน่ากลัวเหลือเกินสภาพอากาศ
อย่างสหรัฐอเมริกามีประกาศเรื่องของพายุหิมะ
นะครับอุณหภูมิลบแตะเกือบ สามสิบ สี่สิบ เลย
ถือว่าเป็นหนึ่งสัญญาณว่าความเย็นเหล่านี้มีโอกาสที่จะค่อยพัดเข้ามาถึงประเทศไทยของเรา
ต้องระวังนะครับประมาณช่วงสัปดาห์หน้า
นะครับเดี๋ยวผมขอไปใช้เก๊กของผมต่อแล้วกัน

นี่ไงหมอกจางหรือควันไงคุณ